คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราได้นำเสนอเรื่องของหลวงหลวงปู่เนนโตไปแล้วนะครับที่ไปร่วมกันกับพวกไปหลอกชาวบ้านไปปลุกเสกวัตถุมงคลอวดอุตริแต่ว่านำเงินเข้ากระเป๋าตัวเองครับ
ล่าสุดมีชาวบ้านออกมาบอกนะครับว่าหลวงปู่เนรโตนั้นไปขอรับบริจาคเงินบอกว่าจะไปก่อสร้างกุฏิสุดท้ายไม่เป็นความจริงครับ
จากกรณีพระถนอมแสงสมสวยนะครับหรือว่าหลวงปู่เนโตอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นพระลูกวัดบ้านบัวน้อยพร้อมกับพวกสองคน คือนางนวรัตน์โตเทียนศิลป์อายุ เจ็ดสิบ ปีครับ
ซึ่งเป็นแม่บุญธรรมแล้วก็นาย นพดลมณีแสงดำรุงสารนะครับหรือว่าใหญ่อายุ ห้าสิบสาม ปี คนขับรถส่วนตัวของหลวงปู่เนนโตครับ
ถูกตำรวจกองบังคับการปราบรามจับกลุ่มได้ที่กรุงเทพมหานครนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
ในข้อหามร่วมกันช่อกงประชาชนโดยการจัดสร้างพระประธานสมเด็จพระเจ้าตากสิน แล้วก็เหรียญหลวงปู่เนโตสิริวัณโณรุ่นที่หนึ่ง
ปล่อยให้ชาวบ้านไปเช่าบูชาราคาองค์ละถึง สองพัน บาทครับ อ้างว่าเป็นการหารายได้บูรณะปฏิสังขรณ์อาคารต่างๆภายในวัด
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปยังวัดบ้านบัวน้อยครับหมู่ที่สามตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา พบว่าพระสมบูรณ์อัคจิตโตอายุห้าสิบห้าปีเจ้าอาวาสวัดบ้านบัวน้อย
ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อประมาณ ห้าถึงหก เดือนที่ผ่านมานี่เอง
โดยมีนายนพดลหรือว่าใหญ่นั้นซึ่งเป็นเขยของคนในหมู่บ้านเป็นผู้แนะนำมาครับ
ส่วนพฤติกรรมของหลวงปู่เนรโตในขณะที่อาศัยอยู่วัดแห่งนี้
คือไม่ค่อยออกไปบินทบาทเพราะว่าไม่ฉันเช้า

ในระหว่างที่ระหว่างวันเนี่ยจะมีญาติโยมส่วนมากที่เป็นคนจากที่อื่นเที่ยวไปหาเป็นประจำตลอดทั้งวัน

ส่วนเรื่องเงินของวัดที่ปล่อยให้คณะกรรมการวัดนั้นเป็นคนจัดการ
และเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาครับหลวงปู่เนรโตนั้นได้ออกมาจากวัดไปแล้วนะครับ
โดยไม่ได้บอกว่าไปไหนจนมารู้อีกทีก็ไปถูกจับที่กรุงเทพ
ขณะที่นางสาวสุธิดาจันคอนอายุ สี่สิบสาม ปีผู้ใหญ่บ้านบัวน้อยบอกว่า
หลวงปู่เนรโตนั้นจะรับดูดวงด้วยครับ
แต่ละวันจะมีชาวบ้านส่วนใหญ่ซึ่งมาจากที่อื่นเดินทางไปดูดวงเป็นประจำ
ต่อมาก็มีการขอรับบริจาคเงินจากชาวบ้านอ้างว่าจะนำไปก่อสร้างกุฏิสงฆ์และโครงการจะสร้างโบสถ์
นอกจากนี้ก็ยังได้เปิดให้ญาติโยมนั้นไปบูชาเหรียญวัตถุมงคลซึ่งมีหลายราคาตั้งแต่สองร้อยบาทเรื่อยไปครับ
จัดทอดกฐินได้เงินทำบุญไปประมาณ สองแสนเก้าหมื่น บาท โดยทางกรรมการวัดนำเงินดังกล่าวไปแบ่งจ่ายให้กับร้านวัส
ยังได้ไปขอเบิกเงินเป็นค่าทำเหรียญวัตถุมงคลอีก ห้าหมื่นสองพัน บาท
ซึ่งชาวบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเอาไปทำที่ไหนครับ